ช่วงนี้ไปติดตามข่าวด่วนที่แจ้งเข้ามาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมากับเหตุการณ์ความไม่สงบที่จังหวัดยะลานะครับ
มีคนร้ายไปปล้นรถของชาวบ้านแล้วก็มีระเบิดติดเอามาในรถด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เป็นกรณีการไปพบรถต้องสงสัยรับแจ้งมาจากน้องสาวของคนขับรถนะครับว่า
คนร้ายเนี่ยได้มีการนำวัตถุระเบิดผูกติดกับคนขับรถแล้วก็บังคับให้ขับรถมาจอดที่บริเวณหน้าบริษัทครับ
ขณะขับรถมาจอดคนขับได้ตะโกนบอกคนอื่นที่อยู่บ้านด้านนอกนะครับว่ามีวัตถุระเบิดผูกติดมากับตน
ดังนั้นจึงตัดสินใจเอากันไกลที่ติดมานั้นตัดระเบิดออกแล้วก็โยนทิ้งออกมานอกรถเอาไว้ในซอยบ้านอาจารย์วันนอร์ครับ
ส่วนในรถนั้นรับแจ้งว่ายังมีลูกอีกหนึ่งคนอยู่ในรถนะครับ
ตอนนี้เนี่ยรายงานล่าสุดบอกว่ารถคันดังกล่าวนั้นถูกปล้นมาจากนิคมกือลองครับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
คนร้ายเอาทั้งคนขับแล้วก็ภรรยานั้นขับมาด้วยนะครับ
ซึ่งความคืบหน้าเราจะแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้ทราบในข่าวช่วงต่อไปกับทางไทยรัฐทีวีครับ